ไปติดตามเรื่องของสุนัขแสนรู้กันบ้าง
เขาบอกว่าสุนัขตัวนี้ใช้ได้

ไม่ใช่แต่ใช้ได้ที่กำลังจะพูดถึงน่ะ
ก็คือใช้ไปซื้อของก็ได้
ใช้เปิดปิดประตูรถเปิดกระจกรถก็ได้

น่ารักจังเลย
เจ้าสุนัขตัวนี้ที่ผมพูดถึงนี่แหละครับใช้ได้จริง

สุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้านางเป็นสุนัขพันธุ์ผสมพิษบูไทย เจ้านางนี่แหละน้องใบตอง

ตามเจ้าของไปแบบนี้ เจ้าของคือคุณสมหมายชิมมาบนอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวบ้านหมู่ห้าตะบนเขาไม้แก้วอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
คุณสมหมายก็เล่าให้ฟังก็เลี้ยงสุนัขตัวนี้มาตั้งแต่ตอนมันเล็กอะเนาะ
ตอนนี้ก็อายุหนึ่งปีแล้ว ตัวเขานะครับเวลาไปไหนเนี่ยเจ้านางเนี่ยสุนัขตัวนี้จะไปด้วยแล้วนี่เขาทำอะไร
เขาบอกให้มันเปิดกระจก เปิดเอง แล้วมันก็ มันเปิดกระจกเป็นกระจกแบบไข
ไม่รู้อะแบบไหนอะแต่มันเปิดเองได้อะ ต้องเป็นแบบกดเตะคุณคิดว่าหมาจะไขกระจกยังไง
ก็บอกแล้วไงว่าหมาตัวนี้ใช้ได้ เอาจริง ๆอันนี้ไปขโมยตุ๊กตา จริงเหรอ เอ้ยนี่เอาของเล่นมา
ใช่ขโมย ของ อันนี้ไปซื้อของเขาบอกว่าเวลาไปซื้อของเนี่ยยังไงรู้ไหม
เจ้าของเนี่ยเขาไปตลาดตอนเช้าเขาจะไปเดินจ่ายตลาดเขาก็จะเขียนแบบว่าของที่จะซื้อเอาไว้
รายการไว้ แล้วก็ผูกติดเอาไว้กับเจ้าหมาตัวนี้แล้วมันก็จะวิ่งไปไปจัดการซื้อมาให้
ก็คือเอาไปให้เจ้าของร้านขายของ นั่นไงแล้วมันก็วิ่งกลับมาหาเจ้าของของเขา
แล้วมันวิ่งทีละชิ้น ทีละชิ้นทีละชิ้น ส่วนเจ้าของคุณสมหมายก็ตามไปจ่ายจบเลย
มีวันหนึ่งฝากซื้อสมุดกลับมาเปียกหมดเลยนะมันคาบมา

บางคนถึงขั้นหลงรักอยากได้
นี่มีคนมาขอซื้อนะน้องใบตองนะ

มาขอซื้อเจ้านางบอกขอซื้อไปเลี้ยงต่อได้ไหมอะ

เขาบอกว่าไม่ได้หรอกเรารักของเราอะเนาะ

เออก็เลยขอเลี้ยงเอาไว้แบบนี้

เขาขายแต่ของที่อยู่บนรถเขาเท่านั้นแหละ

หมายถึงสุนัข เออแต่ดิฉันชอบอะคือดิฉันอะเข้าใจว่ารถ

คุณดูดิตรงไอ้กระจกเป็นไข่อยู่ป่ะ

ขายเป็นแบบกดอัตโนมัตินี่แหละ

รีบยกมือไหว้เลยล่ะผม หมาใครก็จบ

เคาะเรียกมันกดกระจกลงได้

ฉลาดอะคุณ

น่าเอ็นดูนะขอบคุณคุณชนะนะคะ

คนที่ชอบหมาชอบสัตว์ ใช่ชอบหมาครับ